รถเนี่ยเสียหายคนก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าคนอยู่ในรถด้วย
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามต่อคือ
คนที่ได้รับความเสียหายและบาดเจ็บเขานำคลิปมาโพสต์
ถามหาแบบนี้บอกว่ารอฉันรอเธออยู่
แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด

เธอมารับผิดชอบฉันหน่อยเพราะว่าฉันต้องเสียกับเสียนะคะ
เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาตัว
รถก็ต้องซ่อมคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้แหละค่ะ
มาด้วยความเร็วแบบนี้ค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็
มากวาดชนแบบนี้ค่ะโอ้โห
แล้วผู้หญิงเนี่ยเธอเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ

หวีดร้องมากเลยนะคะเพราะว่าเธอประสบเหตุด้วย
นำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นระบุบอกว่า
สเสือดชดาไม่คิดจะออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
รอมาหลายวันแล้วเหตุเกิดเที่ยงคืนสี่สิบนาที

คุณชนทีเดียวสามคันแล้วรู้ไหม
ว่ามีคนอยู่ในรถคันที่คุณฟาดเข้ามาด้วย
ตอนนี้ต้องหาหมอเพราะนอนไม่หลับ

ขับรถได้แล้วแสดงว่าคุณโตแล้วอย่าโตแต่ตัว
ความคิดคุณควรโตตามตัวไปด้วย
รออยู่ค่ะยิ่งหนียิ่งไม่จบ
คุณผู้ชมเดี๋ยวทวนทะเบียนรถอีกรอบหนึ่งนะคะ
เผื่อใครเห็นแล้วช่วยตามกันได้นะคะ
ศูนย์สาม สเสือดชดาสุราษฎร์ธานีนะคะ
ท่านเห็นเรารายงานข่าวแบบนี้แล้ว
ติดต่อไปที่คนที่ได้รับความเสียหายเขารอท่านอยู่นะคะ
แสดงตัวแสดงความรับผิดชอบด้วยค่ะ